สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเอมมี่โฮโรและทำนายไทยรัฐ
รายการที่คุณมีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของคุณเองผ่านกองไพ่ทั้งสามกอง
กับการ Pick a Deck ค่ะ และแน่นอนนะคะ เพียงแค่คุณใช้หัวใจดวงน้อยๆ
หรือดวงใหญ่ๆของคุณอธิษฐานแล้วไพ่จะสื่อสารกับคุณ
หัวข้อในวันนี้ถ้าเกิดคุณได้คลิกเข้ามาดู แสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นำพาให้คุณได้มาเลือกไพ่กับคลิปนี้ และในหัวข้อวันนี้ค่ะ
นั่นก็คือหัวข้ออยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงาน
จะเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้หรือไม่มาให้ใจของคุณ
นำทางและให้ไพ่ทำนายดวงชะตาของคุณล่วงหน้ากันดีกว่าค่ะ
ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
ถ้าคุณพร้อมแล้วมาเลือกไพ่กันดีกว่านะคะ
วันนี้เรามีไพ่ทั้งหมดสามกองให้กับคุณเลือกค่ะกองที่หนึ่งทางด้านนี้นะคะ
ทีวีซีรีส์กองที่ สอง ค่ะ The Light นะคะ กองที่ สาม Spirit ค่ะ
ใน สาม กองนี้ กองไหนดึงดูดหัวจิตหัวใจและสายตาของคุณมากที่สุด
เลือกไพ่แล้วอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่เลือกกองไพ่ที่หนึ่งกับหัวข้อ
อยากรู้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่หวังไหม
กับไพ่สำรับนี้ทีวีซีรีส์ค่ะไพ่กำลังจะสื่อสารกับคุณแล้วนะคะ
มาอธิษฐานจิตไปพร้อมๆกัน โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณค่ะ
จะเป็นไปตามที่คุณหวังเอาไว้หรือไม่
ก็จะต้องมีทั้งน้ำขึ้นน้ำลง นะวันยังมีข้างขึ้น
กับข้างแรมเลย นับภาษาอะไรกับเรื่องงานของเรา
ณสถานการณ์ตอนนี้โอกาสของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งค่ะ
ต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องที่มันอึดอัดใจหรือไม่ได้ดั่งใจ

คุณคะสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังในเรื่องของการงาน
อาจจะไม่ได้ตรงตามเวลาที่คุณอยากจะทำ
อารมณ์เหมือนกับว่าตอนนี้งานของคุณเองนะอาจจะมีเรื่องที่มันถูกต้อง

งานที่ได้อาจจะไม่ใช่งานที่คุณปรารถนาที่จะทำ
หรือใฝ่ฝันที่อยากจะทำตั้งแต่อ้อนแต่อ่อน
แต่มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำ
เพราะคนรอบข้างหรือสังคมที่คุณอยู่
บอกว่าเฮ้ยเธอต้องเป็นแบบนี้เธอต้องทำแบบนี้สิ
ดังนั้นณวันนี้ค่ะ โอกาสสำเร็จในเรื่องการงานของคุณ

แต่มันช้าหรือมันอาจจะสำเร็จนะ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบสุขสมปรารถนา
ดังนั้นเราก็เลยต้องมาดูให้คุณต่อไปค่ะว่า

คุณต้องพยายามต่อสู้โฟกัสห้ามหยุด
หยุดเลยปุ๊บนะคุณก็คือหยุดการพัฒนา
หยุดการตามหาความฝันของคุณเอง
ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณเลยค่ะว่าใครที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่ง
คุณจะยังอยากอยู่แค่ตรงนี้
หรือคุณอยากจะก้าวกระโดดไปไกลกว่าเดิม
อย่าไปสนใจคำครหา หรือคำพูดคำวิจารณ์ต่างๆ ในช่วงนี้รอบตัวของคุณนะคะ
เพราะคุณมีดีในตัวของคุณเอง เพียงแค่ว่าตอนนี้
สิ่งที่มันดีมันกำลังบ่มเพาะอยู่นะ มันยังไม่แบบผุดโผล่ออกมาจากพื้นดินนั่นเอง
สิ่งหนึ่งค่ะที่เอมมี่เห็นเลยคืออะไรภายใน หก เดือนข้างหน้า
ถ้าคุณอยากที่จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังในวันนี้ อีก หก เดือนข้างหน้า
คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งนั้นอีกครั้ง ดังนั้นค่ะณวันนี้แม้ว่า
ไพ่อาจจะบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงใจเราหรอกนะคำตอบที่คุณจะได้
สมมุติว่าถ้าคุณอยากหางานในช่วงนี้ อาจจะสมมติสมัครไปแล้ว
คุณอาจจะได้นะเงินอาจจะไม่ถึงเท่าที่คุณต้องการ
คุณก็อาจจะเลือกว่าเอองั้นยังดีกว่า แต่อีก หก เดือนข้างหน้า
ลองสมัครงานใหม่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ
และได้ในสิ่งที่คุณอยากทำด้วย เหมือนกันนะคะ
ใครที่ตอนนี้ค่ะกำลังจะต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่าง
เช่น อยากจะแบบโปรโมตตัวเอง ฉันจะทำได้ไหมเนี่ยเอมมี่
บอกเลยค่ะว่ามันมีเรื่องของความแบบสับสน สับสนอะไร สับสนในตนเอง
ไม่ได้สับสนทางเพศแต่อย่างใดแต่คุณสับสนว่าเอ๊ะ
ฉันเหมาะกับงานนี้ไหมนะ ฉันจะทำตำแหน่งนี้ได้หรือเปล่า
คือไพ่บอกเลยค่ะว่าคุณลองไปก่อน เพราะยังไงคุณต้องสู้
กว่าคุณจะได้อะไรมามันได้มายากกว่าคนอื่นเขา
ดังนั้นชีวิตของคุณมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ
เพราะอะไรคะกองนี้คือโรยด้วยหนามกุหลาบเลย
ดังนั้นเวลาคุณเดินคุณอาจจะต้องมีการระแวดระวังนิดหนึ่ง
ระวังอะไร ระวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ
ดันท้อแท้ไปก่อนเพราะคำพูดของคนอื่น
วันนี้ค่ะกองนี้บอกแล้วณวันนี้นะ
คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยใจท้อใจหน่อย
หรือรู้สึกว่าฉันต้องลงแรงลงมือทำมากกว่าคนอื่น

โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณเองเนี่ย
ณวันนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าจะเป็นไปตามที่คุณหวัง
แต่ไม่ได้บอกว่าคุณจะเป็นไปดั่งหวังไม่ได้
เพียงแค่กว่าจะมามันช้า คุณยังต้องค้นหาอีกเยอะ
ไพ่ใบนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าคุณจะต้องหาด้วยแว่นขยาย
แสดงว่าสิ่งหนึ่งที่คุณกำลังมองอยู่หรือทำอยู่

คุณก็อาจจะต้องไปหาจุดๆนั้นให้เจอ
เราลองมาเสริมให้คุณนิดนึงนะคะว่าการสู้ของคุณเองเนี่ย
ถ้าฉันอยากจะสำเร็จไม่ต้องรอ หก เดือนนะเอมมี่

ไพ่บอกค่ะว่าคุณต้องทำอะไรที่คุณมีความสุข
แสดงว่าถ้าคุณมีความสุขกับการแต่งตัว

คุณก็ต้องมีความสุขแต่งตัวให้เต็มที่เลย
ไม่ต้องไปสนใจค่ะว่าแฟชั่นนี้มันไม่ใช่ช่วงนี้

แต่เราก็สามารถแต่งตัวให้น่ารักได้
เราอาจจะใส่ไปเลยคะชุดเฟอร์บี้

คนอื่นจะมองว่าเราเป็นคนเอ้ยคนบ้าหรือเปล่ามาแต่งตัวอะไร
ชุดใส่เสื้อหนาวอะไรขนาดนี้ในหน้าร้อน

คุณทำไปเลยค่ะ อะไรที่มันทำให้คุณมีความสุข
พอคุณทำไปปุ๊บ คุณก็จะได้โอกาสได้จดหมายจากนกตัวหนึ่ง
พอคุณได้ทำอะไรดีๆนะคะ สิ่งที่คุณชอบ
ออร่าพลังงานของคุณเองมันก็จะส่ง
บอกให้คนอื่นรู้เลยว่าเฮ้ยฉันพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆและสิ่งดีๆแล้ว
แล้วคุณทำไปเรื่อยๆค่ะ การสู้การพยายามของคุณคุณทำไปเรื่อยๆ
ฝึกฝนไปเรื่อยๆ วันหนึ่งคุณก็จะเก่งในเรื่องนั้น
แล้วก็จะไม่มีใครสามารถมาครหานินทาคุณได้
และดูสิคะยิ่งคุณสู้ต่อไปเรื่อยๆนะ
ปลายทางบั้นปลายของคุณเองอะ่ะมีแต่คนมา celebrate เฉลิมฉลองด้วย
อีกอันนึงที่ไพ่บอกมาเลย มีไพ่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่ตรงนี้คุณเห็นไหม
แสดงว่าอะไรค่ะ โอกาสที่จะสำเร็จในเรื่องงาน
อย่าเดินไปนะ คุณต้องส่งอีเมลนะคะ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์
Facebook ค้นหางานทำไปได้เลย หรืออีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะ
นี่เลยค่ะ ช่องไทยรัฐ คุณอย่าลืมค่ะ เข้ามาดู
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผี ถ้าเกิดเรื่องผีทำให้คุณมีความสุขสนุกสนาน
หรือถ้าเกิดคุณบอกว่าอุ๊ยอยากรู้จังเลยว่าดวงช่วงนี้เป็นยังไง
ก็นี่เลยค่ะ รายการนี้เลยทำนายไทยรัฐนั่นเอง
บอกเลยค่ะว่าวันนี้ทำนายไทยรัฐและเอมมี่ได้บอกคุณแล้วว่า
ณวันนี้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณอาจจะแบบอุ๊ยตะขิดตะขวงเล็กน้อย
แต่การที่คุณสู้ต่อไปเรื่อยๆ คุณจะสำเร็จในอนาคตแน่นอน
ขั้นต่ำคือ หก เดือนข้างหน้านะคะ
ไพ่หนึ่งใบสรุปให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนี้
คือเอมี่เห็นพลังงานของคุณที่เป็นคนเป็นเรื่องนักสู้แล้วอะ
ตอนนี้หลายคนอาจจะคิดในใจว่าเถียง
เอมมี่มันไม่จริงหรอกชีวิตเรามันยุ่งจะแย่แล้วอะ

กับสิ่งที่คุณทำมาตลอดแล้วมันกำลังจะดี
เก็ตไหมสิ่งหนึ่งที่จะเสริมได้เลยค่ะ
พยายามทำให้ตัวเองยุ่งเข้าไว้
หรือไปอยู่ในที่ที่มันแบบคนพลุกพล่าน
เช่นไรคะไปเลยพรุ่งนี้เช้าจ่ายตลาดกัน

บริษัทใหญ่คุณไปได้เลยค่ะ

ยิ่งคุณไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์เนาะ
หรือไปทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ
ทำงานกับประสานงานกับหลายๆแผนกแบบนี้ค่ะจะดี
ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากหางานอย่าส่งแค่ที่เดียว
ถ้าเกิดคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเอง
คุณก็ไปเรียนค่ะ ไปเรียนในหลาย ๆ ด้านนะคะ
แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน
และนี่ก็คือภาพรวมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาเลือกกองนี้

อยากรู้ว่าโอกาสการสำเร็จในเรื่องงาน
จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือไม่

และแน่นอนว่าถ้าใครอยากให้เอมี่ทำหัวข้ออะไรอีก
และนี่ก็คือการทำนายแบบภาพรวม
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งค่ะ

กับหัวข้ออยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะเป็นไปตามที่หวังไหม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

แล้วเหนื่อยมากๆเลย แต่กองนี้เก่งในเรื่องของการรับคำสั่งนะ
คุณเก่งในเรื่องของการรับคำสั่งถ้าเกิดใคร หัวหน้าของคุณเองหรือใครก็ตามแต่แหละ
เมื่อบอกให้คุณทำอะไรคุณทำได้ แม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าอีหยัง
เก็ตไหมแต่ฉันก็ทำอยู่ดีนะคะ เพราะว่าคุณเก่งไง คุณเป็นคนเก่งอะ
แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกคนก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเธอคิดอะไรอยู่
หลังจากนี้ค่ะกองนี้เราบอกแล้วว่าถ้าคุณอยากให้ความเครียดหรือความกังวลใจของคุณ
มันน้อยลงคุณต้องพูดออกมาไม่มีใครรู้ว่าคุณคิดอะไรนะ
อะไรดีคุณก็ต้องบอกนะคะ คิดถึงอะไรเนี่ย อะไรดี เอมี่ก็บอกว่าดี
แต่ละอุ๊ยอารมณ์นั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ดีฉันทำไม่ได้อย่าไปสัญญาเด็ดขาด
คุณก็ต้องบอกเขาไปเลยค่ะว่า สิ่งนี้เราทำไม่ได้ แล้วเราก็จะไม่ทำด้วย
ลองแอบดูหน่อยค่ะว่า โอกาสสำเร็จในเรื่องงาน ที่มันดูแบบเรื่อยๆ มันเป็นเพราะอะไร
แล้วบอกว่ามันไม่เป็นไปตามที่คุณหวังอะมันมันไม่ได้มันไม่สามารถพูดได้ว่ามันจะไม่เป็นไปตามที่คุณหวัง
แต่ที่มันดูเรื่อยๆ ดูชิลๆ ดูเฉยๆอะเป็นเพราะว่าคุณคุณเคยคาดหวังอะไรบ้างไหมคะ
สำหรับเรื่องงานของคนกองนี้นะ คือดูแล้วเหมือนคุณพยายามที่จะเดินหนีออกไป
จากสิ่งที่คุณทำอยู่มากกว่า เหมือนคุณยังไม่ได้อินกับการที่อยากจะเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน
คุณยังไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ยเราฉันจะมี passion อะไรที่จะเดินก้าวไปสู่จุดสูงสุดในสิ่งที่คุณทำอยู่
คือกองนี้ยังดูเครียดยังดูวิตกกังวล ยังไม่รู้ว่าอนาคตของตัวเองอะต้องการอะไรในงานของคุณกันแน่
ออกไปทำธุรกิจส่วนตัวไหมอันนี้ก็ยังไม่เด่นมากเพราะยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรอย่างชัดเจน
อยากจะเติบโตไหมหันไปมองรอบข้าง ถ้าฉันยังต้องทำงานกับคนกลุ่มเดิมๆอยู่ บางทีก็คิดเยอะนะคะ
หรืออาจจะรู้สึกว่าเออที่ที่เราอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ตอบโจทย์หรือเติมเต็มเราได้ทุกๆด้าน
ดังนั้นค่ะกองนี้บอกเลยนะ ถ้าเกิดคุณจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งหรือจะเป็นไปตามหวัง
มันจะต้องเป็นคนนอกที่เข้ามาบอกคุณ เพราะคนนอกนะคะ ก็คือม้าตัวเนี้ยเขากำลังวิ่งมา
กลับมาบอกคุณแล้วว่าเฮ้ยเธอกำลังจะมีสิ่งดีๆ หรือมันจะมีงานดีๆ หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับคุณ
รอคุณอยู่ โอเคป่ะ ดังนั้นกองนี้คุณไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องไปกังวลค่ะ
ตอนนี้ปล่อยใจให้มันสบายๆ จอยๆไปกับงานของคุณเอง และอีกอันหนึ่งคืออะไรคะ
อย่าลืมว่าคุณต้องพูดออกมา เครียดก็พูด ร้องเพลงก็ได้นะ ระบายบ่นก็ได้นะคะ
จริงๆคุณเป็นคนเก่งอะเพราะคุณเป็นคนเก่งคุณสามารถจัดการปัญหาส่วนตัวได้ดี
ลองเอามาใช้กับการงานดูบ้างเนาะถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยมี่เราเอามาปนกันไม่ได้หรอก
เราอยากแยกกันให้ชัดเจนเลย อันนี้เรื่องส่วนตัว อันนี้เรื่องงาน
บอกเลยค่ะ ถ้าคุณบริหารชีวิตส่วนตัวของคุณเหมือนบริหารการงาน
ไปรอดสบายมากๆเลย ใครก็เอาคุณลงไม่ได้จริงๆ
อย่าทำอะไรเร็วๆ ไม่ต้องใช้ทางลัด
คือคุณอย่าใช้อะไรที่มันรวดเร็ว เส้นสายมันไม่เหมาะกับคุณ
เพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบใครจะทำอะไรก็ทำถูกปะ
แต่สิ่งนี้ค่ะ The Devil เขาบอกมาว่าคุณอดทนไม่มากพอที่จะได้โอกาสนั้น
แสดงว่าไม่เกิน แปด เดือนนี้ค่ะ แปด เดือนนะ ดูยาวนานนะ
เอาเป็นว่า สองถึงแปด เดือนอ่าให้เร่งหน่อย กระตุ้นคุณหน่อย
ให้คุณรู้สึกว่าหุยฉันจะไม่ขี้เกียจแล้วฉันจะเต็มที่กับการงาน
เดือนนี้ค่ะ มีโอกาสดีๆ บางอย่างที่กำลังจะเข้ามาให้คุณเลือก
และตัดสินใจณสถานการณ์นั้น ถ้าเกิดคุณเป็นพลังงานของกองสอง
คุณเข้ามาคุณจับตา จับจิตให้ดีเลยนะคะว่า
โอกาสสำเร็จในเรื่องงานกำลังจะมีหวังเข้ามาแล้ว
เดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้เลือกได้ตัดสินใจ
แม้ว่านะมันจะมีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ตรงใจเราผิดหวัง
แต่นะคะ ขอให้คุณเลือกสักอย่างหนึ่ง
และสิ่งนั้นจะนำพาให้คุณได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดี
และบุคคลนั้นค่ะ เกาะเขาไว้ให้แน่น
เพราะคนคนนั้นจะมอบโอกาสที่ สอง สาม สี่ ห้า มาให้คุณ
นี่เป็นการทำนายแบบระยะไกลเลยนะ
ดังนั้นใครที่เลือกกองนี้เราบอกเลยค่ะว่า
ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยมี่มันไม่เจอหรอก
แต่พอคุณเจอกลับมาคอมเมนต์บอกกันได้ไหม
ใครวะ จะมีเหรอ มันไม่มีหรอกนะ
อย่าพึ่ง รอดูก่อน นี่มันคืออนาคตของคุณ
และนี่ก็เป็น guideline ให้กับคุณค่ะสองถึงแปดเดือนนี้มีแน่นอน
ตอนนี้ถ้าคุณบอกว่าไม่มีหรอกไม่ อย่าเพิ่งรีบเถียงก่อนนะ
มีชัดเจน และเขาจะเป็นคนที่บอกแล้วว่าจะมาเป็นกัลยาณมิตรที่เสริมดวงให้กับคุณด้วย
กองนี้ค่ะชัดเจนมากๆเลยในช่วงนี้ค่ะโอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณ
ขึ้นอยู่กับคุณ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรเลย
ถ้าเกิดคุณค่ะกำลังคิดว่าฉันอยากสำเร็จในเรื่องงาน แล้วคุณเต็มที่คุณได้
แต่ถ้าคุณยังแบบว่าสองจิตสองใจ อุ๊ยฉันอยากสำเร็จในเรื่องงาน
อยากหางานใหม่แต่คุณไม่หา คุณก็จะยังไม่สำเร็จ
ดังนั้นขึ้นอยู่กับคุณเท่านั้นเลยค่ะ
และนี่ก็คือภาพรวมของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองสำหรับนี้นะคะ
แน่นอนว่านี่คือพลังงานโดยภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่ง
ถ้าเรื่องนี้ตรงกับคุณในหัวข้อหรือประโยคไหน
มาคอมเมนต์บอกกันซิว่าประโยคไหนกระแทกใจคุณอย่างมากนะคะ
เอมมี่จะได้รู้เอาไว้ และถ้าเกิดใครอยากให้เอมมี่ทำ
เลือกไพ่หัวข้อใดๆเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย
และนี่ก็คือภาพรวมสำหรับเพื่อนๆกองที่สองกับหัวข้อ
อยากรู้ว่าโอกาสสำเร็จในเรื่องงาน จะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังไหมหรือไม่ค่ะ
และนี่คือกองที่ สาม ค่ะ กับหัวข้ออยากรู้โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะเป็นไปตามที่หวังไหม
มาดูกันค่ะว่าสำรับนี้จะบอกอะไรกับคุณ
ไม่ว่าคุณจะคิดอะไรอยู่ค่ะว่าความหวังของคุณในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไร
จะตรงตามที่คุณปรารถนาเอาไว้
ว่า หรือไม่

มาอย่างแซดเลยอะ อุ๊ยเครียดมากคิดเยอะไปหมดกังวลอะไรก็ไม่รู้
มีอะไรหลาย ๆ เรื่องที่คุณจะต้องจัดการ หรือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ค่ะ
คนรอบข้างอาจจะไม่ได้สนับสนุนไม่ค่อยแนะนำไม่ค่อยอยากจะช่วยเหลือเท่าไหร่
เลยทำให้คุณอาจจะต้องเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองอย่างมาก
แต่ทีนี้ค่ะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ในเรื่องงานเรามองว่ามันน่าจะต้องข้องเกี่ยวกับคนน่ะ
พอมันต้องข้องเกี่ยวกับคน คุณก็อาจจะปวดหัวปวดใจในเรื่องของคนรอบข้างไปสักนิดหนึ่งเนาะ
แอบดูก่อนนะ เราจะยังไม่สรุปให้กับคุณค่ะ เรายังอยากให้คุณติดตามเอมี่ไปจนจบนะคะ กองนี้

คุณรุนช่องลบกล้าพูดเลยอะคุณ มีการคิดเล็กน้อย
โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะ เป็นไปตามที่คุณคาดหวังเอาไว้ค่ะ
ปรบมือปรบใจให้กับคุณ
แต่ค่ะ พอมีแต่ปุ๊บเครียดทันทีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเก้าดาบมันมาใบแรกอะ
มันคิดมากคิดเยอะคิดไปหมด

คิดอะไรเกินความเป็นจริง เรื่องยังไม่เกิดฉันคิดไปก่อนแล้วอะ
เออมันเลยทำให้เราเป็นไงคะ เครียด ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใคร
ไม่เอาทำอะไรไม่ได้ จิตใจมันครั่นเนื้อครั่นตัวไม่อยู่กับตัวไปหมดเลย
ทั้งที่จริงๆคือปลายทางมันสำเร็จ แต่ใจเราเนี่ยแหละอ่อนแอเหลือเกิน
คุณต้องไปบริหารหัวจิตหัวใจคุณหน่อย แอบดูค่ะว่า ถ้าเกิดเก้าดาบมันขึ้นมาค่ะ
เราจะเครียดอะไร คิดอะไรเยอะแยะเนี่ย คิดอะไรมากมาย คิดแล้วคิดอีก
มันเป็นท่าออกกำลังกายพอดีเลย คุณเปลี่ยนความเครียดให้เป็นพลังงานนะคะ
พลังงานของการออกกำลังกายไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็อาจจะบรรเทาความเครียดได้
คือคุณนะไปคิดถึงความสำเร็จแล้วอะแล้วดันไปคิดว่าอะไรสำเร็จแล้วใช่ป่ะ
อุ้ยแล้วถ้ามันไม่สำเร็จล่ะ เป็นอะไรก่อนเครียดแทนเลยเนี่ย
โอ้เนี่ยเป็นคนแคร์คำพูดคนอื่นเยอะนะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ ใจดีอะ
ใจดี ใจเย็น ใจบุญสุนทาน เป็นคนแคร์คนรอบข้างมากๆเลย
อาจจะทำให้คุณมีภาวะแห่งความแบบกังวลใจ เพราะว่ากลัวคนนู้นคนนี้จะพูดว่า
อุ๊ยสิ่งที่เธอทำมันไม่ดีหรอกนะคะอย่าไปเปรียบเทียบกับใครชีวิตเราใช้ซะโอเคป่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับใครนะคะ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
คุณนะเป็นคนทำอะไรเพื่อครอบครัวเพื่อคนรอบข้าง
คุณก็เลยแบบค่อนข้างเครียดและกังวลมากๆเลยว่า
ถ้าฉันทำอันนี้ไปมันอาจจะเป็นผลดีความรู้สึกที่ดี
แล้วครอบครัวเราล่ะเขาจะเข้มแข็งแข็งแรงหรือเปล่า
คือคุณดูแล้วไม่ได้โฟกัสที่เรื่องเงินทองเท่าไหร่
คือเงินคนเราก็หวังแหละ แต่ของคุณอะมันเหมือนอยากที่จะเป็น
คือคุณทำอะไม่ได้เพื่อตัวเองเลยอะเพื่อคนอื่นทั้งนั้นเลย
ดังนั้นวันนี้ค่ะกองนี้คุณต้องทำเพื่อเอมมี่แล้วแหละ
แล้วสิ่งที่คุณอยากจะทำเพื่อตัวเอง หรือทำอะไรให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
คุณลองมาบอกกันค่ะ แล้วเดี๋ยวพอเราได้มาพูดแล้วว่า
เราอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองบ้างทั้งที่สมัยก่อนเนี่ยที่ผ่านมา
คุณอาจจะเลือกที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นมาโดยตลอด
ตอนนี้ค่ะ คุณต้องลองกลับมาเพื่อบอกตัวเองแล้วว่า
ถ้าคุณอยากทำในสิ่งนั้น คุณมาย้ำให้กับตัวเองเรื่อยๆ
แล้วคุณจะได้สำเร็จตามที่คุณหวัง
ช้าหน่อยนะ แต่คุณจะได้แน่นอน
แอบดูหน่อยนะคะว่าไกด์ค่ะที่ไพ่อยากจะบอกให้กับ
พลังงานของคนที่น่ารักกองนี้ คนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น

บางครั้งคุณอาจจะต้องเลือกที่จะพักบ้าง
อยู่กับตัวเองบ้าง คุยกับตัวเองบ้าง ถามตัวเองบ้าง
และเมื่อใดที่คุณถามแล้วนะคะ
โอ้โหไพ่อันนี้แอบดูก่อนนะ โอ้โห ชัดเจนมากเลยอะ

แต่สุดท้ายบทสรุปของคุณ คุณก็ยังเลือกตัดสินใจตามคนอื่นอยู่ดี
วันนี้ค่ะ ดีใจมากๆเลยที่เราได้มาเจอกันแล้วคุยกันนะ
เราสื่อสารกับคุณผ่านทางนี้เลย
คุณคะเราอยากให้คุณน่ะมองตัวเองในแง่บวกมากขึ้นนะ
สร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวเองมากขึ้น
ภูมิใจในตัวเอง คุณผ่านมาได้ขนาดนี้คุณเก่งมากๆแล้ว
หลังจากนี้นะคะ คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรเลย
แต่สิ่งหนึ่งที่คุณควรจะสนใจคืออะไรคะหัวใจของคุณค่ะ
คุณอยู่ตรงนี้แล้ว คุณพักผ่อนหย่อนใจ
คุณทำนู่นทำนี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
คุณยอมรับสภาวะแห่งความคิดของคุณ ความต้องการของคุณได้
โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณมันอยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะ
คุณเอามือเอามาจับนี่ได้เลยอะแต่ตอนนี้คุณดันคิดไกลเกินไป
สิ่งเดียวที่คุณต้องคิดเลยค่ะว่าวันนี้คุณทำอะไรอยู่
ต้องการอะไรในวันพรุ่งนี้ อีก ห้า วันข้างหน้าคุณจะทำอะไร
อีกหนึ่งเดือนข้างหน้าคุณต้องการแบบไหน
แล้วคุณก็จะสำเร็จตามที่คุณหวัง
อยากจะกระโดดกอด
ไพ่คุณอะเจอแต่ปัญหานะชีวิตเนี่ย
คืออยู่เฉยๆก็มีคนเอาปัญหามาให้เลยเนี่ยกองเนี้ย
แล้วเราก็เป็นไงคะรับทุกอย่างด้วยเป็นโทรศัพท์เหรอคะ?
รับทำไมก่อนนะ คือกองนี้นะ
ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนะมันกำลังจะเป็นไปตามที่หวังแล้วจริงๆ
มันถึงขั้นนั้นแล้วอะคุณดันไปเดินถอยหลังเอง
เปลี่ยนใหม่ค่ะ วันนี้ขอให้คุณทำอย่างเดียวคืออะไรคะ
เดินตรงไปข้างหน้าเท่านั้น เห็นจุดกลับรถเลยไปค่ะ
ไม่ต้องกลับโอเคป่ะ อันนี้แซวเล่นนะ
คือขอให้คุณมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณ
แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โอกาสที่จะสำเร็จมีหวังไหม
แต่อย่างเดียวคืออย่าเพลี่ยงพล้ำไปก่อน
ฟังเสียงหัวใจตัวเองให้บ่อย คิดไว้เยอะๆค่ะว่า
ชีวิตของคุณต้องการอะไรกันแน่ แล้วคุณจะได้ในสิ่งนั้น
กองนี้ชัดเจนค่ะ คุณคะถ้าคุณอยากรู้ว่า
โอกาสสำเร็จในเรื่องงานของคุณจะเป็นไปตามที่คุณหวังไหม
เอมมี่กล้าบอกตรงนี้เลยค่ะว่าสำเร็จตามที่คุณหวัง
สิ่งเดียวที่คุณต้องระวังก็คืออย่าแคร์คำพูดคนอื่น
มากกว่าหัวใจของตัวเองและความต้องการของตนเอง
และนี่ก็คือภาพรวมนะคะของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่ สาม นี้
กับหัวข้อโอกาสสำเร็จในเรื่องงานจะเป็นไปตามที่คุณหวังไว้หรือไม่
ถ้าตรงกับคุณในด้านไหน อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเอมมี่กันไว้สักนิดหนึ่ง
และกลับมารับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆกับเอมมี่
และทำนายไทยรัฐได้ในทุกๆสัปดาห์